ใกล้จะลอยกระทงกันแล้วนะคะ

ที่เขาจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่๓

ท่าน้ำบนโค้งน้ำเจ้าพระยาเนี่ย

จะจัดงานสืบสารมรดกไทย
ภายใต้คอนเซ็ปต์แสงมงคลส่องสว่าง

จากภาครัฐภาคเอกชนด้วยนะคะ
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรม
ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรสจำกัด
สายน้ำแห่งวัฒนธรรมครั้งที่สาม
แสงมงคลส่องสว่างช่วงเทศกาลลอยกระทง
วันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนนี้
โดยจะจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ในแปดสถานที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม

วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
วัดประยุระวงศาวาสวรมหาวิหาร
และวัดกรยานมิตรวรมหาวิหาร
แล้วก็อีกสี่แห่งคือท่าเรือเอกชนนะคะ
คือท่าเรือยอดพิมารริเวอร์วอล์ก
ท่ามหาราชเอเชียทิกเดอริเวอร์ฟรอนต์
และสถานที่ท่องเที่ยวใหม่คือล้งหนึ่งเก้า
อดีตท่าเรือกลไฟริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์การค้าไทยจีน
ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีเลยค่ะ
คือเขาบอกแต่ละท่าเรือมีความหมายนะฮะ
แล้วก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

แต่ว่าสมบูรณ์แล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นกว่าเดิม การที่วัดที่สำคัญของประเทศชาติทั้งทั้งสี่วัดนะคะรวมทั้งสี่
ครั้งนี้เนี่ยมีท่าใหม่ก็คือลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนี่ย
ซึ่งก็ทุกท่าเนี่ยมีประวัติอันยาวนานนะคะ
อย่างลงที่ว่ามาใหม่ก็ร้อยแปดสิบปี
มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
นอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทย
ได้ร่วมกันแสดงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะได้เผยแพร่เรื่องราวที่มาของวัฒนธรรมไทย
ผ่านการเป็นมะคุเทศแก่ชาติไทยและชาวต่างชาติกันด้วยนะคะ
ในช่วงการจัดงานสี่วันสี่วัดนี้นะคะ
ผ่านโครงการเยาวชนเจ้าบ้านสืบสารวัฒนธรรม
จะเปิดรับสมัครเยาวชนในเดือนตุลาคมนี้

สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
ดีนะฮะได้ไปลอยกระทงแล้วนะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้ว
แล้วก็ยังได้ไปทำบุญไหว้พระ
ได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่ต่างด้วยนะครับ